เป็นเหตุการณ์ที่เพื่อนร่วมงานมีปัญหากันแล้วก็ทำร้ายร่างกายกันนะคะ
ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายค่ะผู้หญิงเนี่ยถูกผู้ชาย ถีบเข้าที่เบ้าตา
จนล้มหัวกระแทกพื้นแล้วก็เบ้าตาแตกค่ะเธอบอกว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการแสดงความรับผิดชอบค่ะ
ที่นั่งอยู่แล้วหงายล้มลงไปเนี่ยค่ะก็คือผู้เสียหายนะ

คือคุณละลิสาหรือคุณอุ้ยเนี่ยนะคะเป็นผู้เสียหายจากเหตุการณ์นี้
แล้วเธอบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ สามสิบ มีนาคมแล้ว
แล้วก่อนหน้านี้สองสามวันสองคนนี้ก็มีปากเสียงกันเรื่องงาน
เพราะว่าเขาทำงานกันอยู่ที่โกดังขนส่งพัสดุแห่งหนึ่งที่นครราชศรีมา
แล้วก็มีปัญหาเรื่องการแบ่งเขตจัดส่งของนี่แหละ
วันนั้นเนี่ยก็เนี่ยค่ะมีปากเสียงกันถึงขั้นขึ้นมึงขึ้นกู
แล้วก็คู่กรณีก็เดินมาหาทำท่าเหมือนจะทำร้าย
เธอก็พลั้งปากพูดออกไปบอกจะทำร้ายเหรอก็ทำสินะคะ
ก็เนี่ยค่ะ ผู้กรณีก็เลยถีบเข้าที่เบ้าตาข้างซ้าย
จนเธอหงายหลังหัวกระแทกพื้นแล้วก็แว่นตาแตก
บอกว่าภาพเนี่ยมันตัดไปนาทีนึงแล้วก็มีคนมาช่วยค่ะ
ปรากฏว่าจากเหตุการณ์นี้ค่ะวันรุ่งขึ้น
หัวหน้างานก็ให้ฝ่ายชายมาขอโทษเธอ
แต่เธอบอกว่าเขาก็ขอโทษแบบไม่ค่อยเต็มใจ
หัวหน้างานก็พยายามไกล่เกลี่ยไม่ให้เธอเอาเรื่อง
เพราะว่าจะได้ทำงานต่อด้วยกันได้ค่ะ
เหมือนแบ่งงานกันไม่ลงตัวเพราะว่าเส้นทางมันทับกัน
แล้วเขาไม่ยอมแบ่งงานให้เรา เราก็เลยแบบว่าทะเลาะกัน
คนที่เกิดเหตุก็คือคนที่สามให้เขามาเป็นคนกลางบอก
บอกว่าให้เคลียร์ให้หน่อยว่าเราจะแบ่งงานกันยังไง

เริ่มมีเสียงดัง เริ่มขึ้นกูขึ้นมึงกับเราแล้ว
ขึ้นมึงเลย มาพูดใส่หน้าเราว่าแบบจะเอาให้หมดเลยใช่ไหม
จะขโมยงานกูให้หมดเลยใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ย
เขาก็ทำท่าเหมือนจะทำร้ายเรา
แล้วเราก็แบบว่าด้วยความที่เราโมโหแล้วก็พลั้งปากพูดออกไปว่า
จะทำเราเหรอทำสิทำสิแล้วก็กระโดดถีบตามตามในคลิปเลยค่ะ
อะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะคุณผู้ชม เธอคุณอุ้ยเนี่ย ฮะ
ก็บอกว่าไปแจ้งความที่สภ.ปักช่องนะคะเพราะว่า
ก็ไม่มีการมารับผิดชอบใดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งก็ปรากฏว่าทางบริษัทให้คู่กรณีออกจากงานนะคะ
หลังจากนั้นคุณอุ้ยเองก็ตัดสินใจลาออกเหมือนกันเพราะว่าเธอก็กลัวว่าจะถูกอีกฝ่ายหนึ่งมาดักทำร้ายค่ะ